ไหม้นะคะเราเล่าไปแล้วนะคะที่อุบลราชธานีที่มีไฟไหม้ห้องเก็บของชั้นใต้ดินในกุฏิวัดแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยคือในระยะเวลาสองปีไฟไหม้มาแปดครั้งแล้ว
ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะซึ่งเหตุการณ์ที่ไฟไหม้ล่าสุดเนี่ยในแปดครั้งเนี่ยคือสิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ครับ
ซึ่งโอ้โห โต๊ะหมู่บูชาเก้าอี้บาทพรมอะไรต่างๆไหม้หมดเลยนะคะ เราส่งคุณนฤทธิ์บุญนิ่มค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้ก็คือวัดบ้านปากน้ำบุ่งสะพัง ก็ลงไปตรวจสอบพื้นที่ดูหลังจากที่เพลิงมันสงบแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรแหละ แต่เราก็ได้ไปคุยกับพระมหาไพฑูรย์ชุตินทโรเลขานุการ รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีวัดปากน้ำค่ะ
เขาบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยไฟไหม้แบบไม่ทราบสาเหตุมา แปด ครั้งแล้ว
มกราคมคือล่าสุดใช่ไหมย้อนกลับไปดูกันหน่อยช่วงเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีเล่าให้เราฟังนะคะบอกว่า หนึ่งธันวาคมหกโมงเช้าเนี่ย อ
อยู่มันมีไฟฟ้ารัดวงจรที่กุฏิไม้แล้วก็ปูนที่อยู่ติดกับกุฏิสมเด็จพระพุทธาจารย์
เสียหายไปทั้งหลังเลยนะคะเป็นเหตุไฟไหม้ใหญ่ที่สุดด้วยที่ผ่านมาก็พยายามหาคำตอบว่ามันเป็นเพราะอะไร
แต่ก็ยังหาไม่ได้ในช่วงเวลาไม่ถึงสองปีไหม้ไปแปดครั้งแล้ว
ทั้งอาคารที่พักของวัดกุฏิหอฉันของสามเณรแล้วก็ชั้นใต้ดินที่เก็บของในวัดก็ถูกไฟไหม้หมด
คือวัดบ้านปากน้ำบุ่งสะพังแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ มีพระพุทธรูปคู่เมืองอุบลราชธานีก็คือหลวงพ่อเงิน
อายุกว่าเจ็ดร้อยปีแล้วนะคะครับการที่มีข่าวไฟไหม้บ่อยบ่อยแบบนี้เนี่ย
ก็ห่วงว่าชาวบ้านจะกังวลกลัวว่าจะเกิดอาเภษเป็นลางร้ายอะไรหรือเปล่า
ซึ่งชาวบ้านและวัดเนี่ยบอกแบบนี้เลยว่าไม่มีใครขัดแย้งอะไรต่อกันเพราะฉะนั้นเรื่องลอบวางเพลิงเนี่ยน่าจะตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ
มันก็ยังหาคำตอบไม่ได้เพราะว่าไฟลัดวงจรมันจะไหม้อะไรมันจะรัดอะไรทั้งเยอะขนาดนั้นใช่ไหม ใช่
ถ้าว่าไฟลัดวงจรเบเกอร์มันไม่ เราก็ดูอยู่นะว่าเบเกอร์ เท่าที่เราดูมันไม่ดีดนะ ถ้าจะดึงไอ้สิ่งเหนือธรรมชาติมาเกี่ยว
คุณทำไมต้องมาเผา สิ่งของแล้วทำไมทำไมคุณไม่ไปดูที่เป็นรายบุคคลไป เห็นไหม
คนไหนผิดคนไหนที่ไปล่วงละเมิด ก็ดูเป็นรายไปสิ
ที่ผ่านมานี่เคยมีปัญหากับชาวบ้านไหมครับ ทางวัดเนี่ยครับ
ก็ไม่มีอะประเด็นมันไม่มีอะ ไม่มีความขัดแย้งกับชาวบ้าน
ไม่มี ชาวบ้านก็คือถึงเวลาวันมีงานพระก็มาร่วมงานกัน

ไปถามคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะเขาก็เล่าบอกว่าจริงๆวันที่เก้ามกราคมก่อน
เหตุครั้งล่าสุดคือสิบมกราคมอะนะคะ ครับ
ไฟมันไหม้ที่ชั้นใต้ดินมารอบนึงแล้วนะ
จุดเกิดเหตุคือสถานที่เก็บของพวกพรมปูพื้นโต๊ะหมู่บูชาที่เดิมนั่นแหละค่ะ
ทีนี้จังหวะที่เริ่มลุกไหม้พระกับสามเณรประมาณสามสี่รูปเนี่ย
เห็นกลุ่มควันก็เลยรีบลงไปดับไฟได้สำเร็จ
แล้วก็เอาสิ่งของที่ถูกไฟไหม้ขึ้นมาไว้ข้างนอกก็เลยเสียหายไม่มาก
จากนั้นก็มีโยมที่ดูแลวัดแล้วก็พระอีกรูปนึงที่มาดับไฟเนี่ย
เขาบอกว่าอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าเหมือนพูดกันเล่นเล่นเนี่ย
อกกันว่าอ่าแน่จริงก็ไหม้อีกสิแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรกันนะ
อืมสักพักหนึ่งเช้าวันที่สิบมกราคมถัดมาเนี่ยค่ะ
นั่งพักอยู่ที่ห้องข้างห้องต้นเพลิงอยู่รู้สึกร้อนแผ่นหลัง
พอออกไปดูอะค่ะโอ้โห ไฟไหม้ห้องนั้นจริงจริงอะ
ห้องเดิมอะห้องเดิมที่บอกว่าแน่จริงลองไหม้อีกรอบสิ

ไหม้ตรงกลางห้องครับ มันเกิดได้ยังไงฮะตอนนั้นนักทำอะไรอยู่ฮะตอนนั้น
อยู่ในห้องครับแล้วตอนนี้มันเห็นควันมามันร้อนครับ
ผมก็เดินออกมาดูครับ เขาเห็นไฟไหม้ผมก็บอกเพื่อนนอนอยู่ด้วยกันครับ
เพื่อนผมก็เพื่อนผมก็บอกว่าไฟไหม้แล้วก็เรียกกันออกมาครับ ครับ คือเมื่อวานเนี่ยเห็นมีมีใครเป็นคนพูดเหรอว่าเออ
แน่จริงก็มาอีกอะไรอย่างเงี้ย เออ ว่าไง คนโยมอยู่นี่แหละครับ เขาทำงาน เขาบอกว่าเออ
แน่จริงก็ไม่อีกครับ แค่นี้ครับ ทั้งหมดแปดครั้งก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำหรือว่ามันเกิดจากอะไร
เอออันนี้ไม่ทราบครับ บางคนก็ว่าไฟลัดวงจรผมก็ ไม่ใช่มั้ง เพราะว่า สายไฟมัน ยังสภาพดีอยู่ อืมอืมอืม มัน มันจะ อ่า ครับอืม
ก็งงว่าเอ้าใครทำ ผมก็ถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่าเพื่อนผมก็เป็นคนที่อยู่ห้องที่ เกิดเพลิงนะครับ
สามเณรนันทพงศ์สิมมาวันวัดบ้านปากน้ำที่เข้าไปช่วยดับไฟก็เล่าเหมือนกันนะคะว่าก็จริงๆก็เคยมีลางบอกร้ายแปลกๆเกิดขึ้นก่อนไฟไหม้เหมือนกันนะ
ลองไปฟังสามเณรเล่าหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ว่าก็
ก็ฝันว่าไฟไหม้กุฏิไฟไหม้ตรงนั้นตรงนี้ด้วยครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไหม้ตรงนั้นแต่ว่าไปไหม้ตรงอีกตรงหนึ่งอีกครับ
เออเขาฝันนะครับว่าไหม้ตรงไหนบ้าง ครับฝันครับ อ่าก็ฝันว่าไหม้อ่า หลังกุฏิ ครับ
ใหญ่ด้วยครับ ครับก่อนที่จะเกิดตัวนี้ครับ อืมก่อนที่จะเกิดเหตุ
ก็แต่ไม่ได้แต่คนแต่ผมเชื่อนะ แต่ผมก็ผมเห็นนะเนาะสองวันติด
ผมก็เป็นคนพูดกับลูกพระลูกเนรพูดเล่นกันอะถ้าแน่จริง
ไหนครับ ครับผมก็เตรียมเจ้าคุณเขาบอกให้ไปเตรียมน้ำคือว่าอะมาฉันเตรียมพร้อมแล้วนะ
เตรียมสายยางไว้ให้พร้อมเผื่อมันมีอีกไงครับ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ห้องน้ำที่หลังจุดเกิดเหตุ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่มาแถลงค่ะ